คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูข่าวนี้หน่อยค่ะ

แต่ว่ารอบนี้ที่คนร้ายมาก่อเหตุ

ไม่มีมีดไม่มีปืนไม่มีอาวุธอะไรอื่น
แล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการปิดกล้องวงจรปิด
ให้คุณผู้ชมดูทั้งสองมุมเลยว่าเขาชิงทองยังไงค่ะ
คุณผู้ชมได้เห็นใช่ไหมคะ
นี่อันนี้เราเปิดให้ดูแบบเต็ม

กางเกงสีเข้มมาถึงใส่หน้ากากอนามัยใส่รองเท้าแตะ
ก็ทำทีขอดูทองแหละ

จังหวะที่แบบเอาลองมาสวมคอแล้วสักพักนึงเนี่ยอะก้มก้มดูอะขอดูตรงนี้หน่อยสลับกันอยู่เนี่ยเส้นสองบาทกับเส้นสามบาท
นี่พนักงานอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ จริงๆยืนอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์นี่สองคนแล้วมีที่นั่งอยู่อีกใช่ไหมคะครับ
ทีนี้จังหวะเนี้ยค่ะที่แบบว่าเออกำลังดูกำลังขอ แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะ คว้าไปเลยค่ะ นี่นี่อันนี้พนักงานกำลังกดเครื่องคิดเลขให้ดูราคาว่าเอาเส้นนี้สองบาทราคาเท่าไหร่เส้นนี้สามบาทราคาเท่าไหร่แล้วฉวยโอกาสหลังจากที่คว้าไปได้แล้ววิ่งออกไปเลยอะ อืม
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมโอ้ขนาดเรามองจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เห็นว่าเป็นทองเส้นโตเหมือนกันนะลองทั้งแบบว่าสวมหัวลองเอาตะขอเกี่ยวอ้าวไปแล้ว วิ่งออกจากร้านไปค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะ ครับ
คนที่นั่งอยู่ก็ลุกขึ้นมาค่ะนี่ตำรวจภูทรบางเลนเนี่ยไปตรวจสอบ
ร้านนี้คือร้านเยาวราชสินทวีอยู่ในห้างที่อำเภอบางเลนที่นครปฐมเนี่ยนะคะ
ไปถามผู้จัดการร้านผู้จัดการร้านเนี่ยคือคุณสุพนันแคเซอร์
เป็นผู้จัดการร้านห้างทองเยาวราชสินทวีเนี่ยแหละค่ะบอกว่าคนร้ายเนี่ยเข้าเอ่อ
ตอนแรกเขาเดินผ่านหน้าร้านไปนะแต่สังเกตว่าตาเนี่ยตาชำเลืองมองมาที่ร้านละ
พนักงานก็ยังคิดอยู่เลยว่าลูกค้ามองมาแบบนี้คงสนใจสร้อยนั่นแหละ
แล้วสักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้ก็มาที่ร้านจริงๆค่ะขอดูเส้นนี้หน่อยได้ไหมครับสองบาทอะเอามาดูเออขอดูเส้นสามบาทนี้หน่อยได้ไหมครับ ก็เอามาดูสักพักหนึ่งเออขอดูเส้นเดิมสองบาทอีกรอบหนึ่งได้ไหมจังหวะนั้นที่ลองสวมเนี่ยแหละ
วิ่งออกจากร้านไปเลยค่ะ อุ้ยแล้วเห็นบอกว่า ตอนที่วิ่งออกไปนะ ครับ
มีคนให้ข้อมูลบอกว่าพนักงานก็ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย
คนชิงทองคนชิงทองคนขโมยทองใช่ไหมพลเมืองดีเขาก็ตามไปนะ
แล้วเห็นด้วยปกติคนที่มาก่อเหตุชิงทองแบบนี้ในข่าวเราจะเห็นว่าขี่มอเตอร์ไซค์มา ใช่
จะได้คล่องตัวในการหลบหนีแต่อันนี้เนี่ยเขาให้ข้อมูลว่าคนร้ายเนี่ยขับ
โตโยต้าโคโรนาสีฟ้า แล้วไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย ครับ

เขาเดินวนไปวนมาก็หลายรอบอยู่ แต่ก็สังเกตว่าสายตาเขาจ้องมาที่ร้านตลอดอยู่
แต่คือเป็นจังหวะที่ไม่มีลูกค้าด้วยเขาก็เลยตัดสินใจเข้ามาที่ร้าน
แล้วมาขอดูสร้อยคอสองบาทพอลองใส่ได้สักพักหนึ่ง
เขาก็วิ่งออกไปเลยค่ะลักษณะที่เขาลองเนี่ยมือเขาสั่นตลอดเลยตอนนี้
แต่คือเราเป็นพนักงานเราไม่กล้าปฏิเสธไง เพราะว่าลูกค้าลองเราก็ต้องให้ลอง
นี่แหละค่ะผู้จัดการร้านทองก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราก็ต้องไปถามตำรวจทางด้านรักษาการผู้กำกับที่สภ.บางเลนเนี่ยบอกว่า
ตำรวจไล่ติดตามกล้องวงจรปิดนะว่าเอ๊ะคนร้ายน่าจะขับรถเก๋ง
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูว่าเก๋งคันนี้เข้าไปตรงไหนแต่เชื่อว่าใช้เวลาไม่กี่วันคุณผู้ชม
ตำรวจต้องจับตัวได้เร็วนี้แน่นอนเลยเพราะว่าเหตุชิงทองนี่เอาจริง

ได้แทบทุกรายเลยนะคะ ครับ